ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของคนงานฟาร์มกุ้งที่มรยอง
เขาไปเห็นสุนัขตัวหนึ่งคาบบางสิ่งบางอย่างมา
พอไปดูที่ปากของสุนัขกลับไปเจอชิ้นส่วนของมนุษย์นะครับ
คาบออกมาแล้วก็ตามไปดูซิว่าหมาเนี่ยนะมันไปคาบจากไหน
ไปเจอถุงดำถุงหนึ่งข้างในนั้นมีชิ้นส่วนแขนขาและลำตัวของมนุษย์
แต่ว่าไม่เจอศีรษะแสดงว่ามีการถูกฆ่าหันศพแล้วก็นำไปทิ้งเอาไว้นะครับ
ตำรวจภูทรเมืองระยองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ที่บริเวณป่าละเมาะ
ใกล้กับที่พักของคนงานของสมพันธ์ฟาร์มถนนบำรุงราษฎร์หกตำบลเนินพระเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
ซึ่งจุดนี้อยู่ติดกับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าหนองสนมนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปพบชิ้นส่วนมนุษย์นะฮะส่วนขาตั้งแต่หัวเข่าลงไปจนถึงเท้าสภาพเน่าเปื่อยแล้วนะฮะ
แล้วก็แขวนอยู่ที่ต้นหูกวางทรงกลิ่นเน่าเหม็นเลยคือถุงนี้ไม่ได้วางนะเอาไปแขวนบนต้นไม้ครับ
หากออกไปสักประมาณสามร้อยเมตรข้ามถนนลูกลังเข้าไปในป่าพบถุงอีกสามใบคุณผู้ชม
มีชิ้นส่วนแขนซ้ายตั้งแต่ไหล่ไปถึงมือ แล้วก็ชิ้นส่วนลำตัวตั้งแต่ก้น ขึ้นมาถึงไหล่ นะฮะแล้วก็เอวด้วยนะครับ
ส่วนด้านหลังของชิ้นส่วนมนุษย์ไปพบว่ามีการสักลายรูปลายกระหนก
แล้วชิ้นส่วนตรงตัวเนี่ยไส้ก็ทะลักออกมาบริเวณอกด้านซ้ายพบมีบาดแผลด้วย
บาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมนะฮะอีกหลายแผลทีเดียวนะครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายเป็นผู้ชาย น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า วัน
ตอนนี้ยังมีชิ้นส่วนที่หาไม่พบก็คือศีรษะแล้วก็แขนขวารวมทั้งขาซ้าย
แล้วก็โคนขาซ้ายขาขวาซึ่งตอนนี้ยุติการค้นหาชั่วคราวไปก่อน
เนื่องจากว่าสภาพป่าเมื่อคืนเนี่ยมันมืดมาก แล้วก็จะมีการนำกำลังออกไปตรวจสอบอีกครั้งเช้าวันนี้นะครับ
คนงานฟาร์มกุ้งที่ไปเจอเขาเล่าบอกว่าเขาไปเห็นหมาเนี่ยเข้าไปคาบกระดูกมาแทะ
เดินไปดูซิว่ามันแทะอะไร สิ่งที่หมาแทะอยู่มันกลายเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์คือหมาแทะขาของมนุษย์อยู่
ก็เลยแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบนะครับ ด้านพลตำรวจตรีชุมพล พุ่มม่วงพุ่มพวงนะฮะกล่าวว่าได้แจ้งทุกโรงพักไปแล้ว
ตรวจสอบข้อมูลการหาคนอาจจะมีการแจ้งคนสูญหายมานะครับ
แล้วก็มอบหมายให้ชุดสืบสวนออกตามร้านศักดิ์ต่าง
ว่ามีใครไปสักลายรูปกระหนกหรือเปล่า
ให้กับลูกค้าคนไหนบ้างเพื่อตามหาบ่อแสว่าคนที่ถูกฆ่านั้นเป็นใคร
แล้วก็เพื่อติดตามหาคนร้ายไปดำเนินการสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับ